คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งเป็นเหตุสะเทือนใจจริงนะครับ

เด็กหญิงวัยสิบสี่นะ
ตัดเพาะชีวิตด้วยการโพสต์เรื่องราวชีวิตเธอ

ว่าผิดมากนักหรือไง
ที่เธอเกิดมาโดยพ่อกับแม่แยกทางกัน
แล้วคุณผู้ชมฮะนี่เป็นสระที่เธอกระโดดลงไปรอบที่สองแล้วนะ
รอบแรกเธอตัดสินใจจะฆ่าตัวตาย
มีชาวบ้านช่วยไว้ได้เธอรอดพ้นขึ้นมาได้
แต่เมื่อวานเป็นรอบที่สองที่เธอตัดสินใจ
แล้วเนี่ยความพยายามครั้งนี้สำเร็จคือเธอเสียชีวิต
ใช่ฮะชาวบ้านช่วยไม่ทันช่วยไม่ได้นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นสระน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้าน
เนื้อที่กว่า สี่สิบ ไร่ก็ลึกประมาณ สี่ เมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมางมร่างของเด็กหญิงมิว

นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอลำปลายมาตรนะครับ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านไปนำขึ้นมาจากสระน้ำ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอย

คาดว่าเสียชีวิตจมน้ำมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ
ทีนี้คุณยายของน้องมิวนะคุณคุณยายล้อมแต้มศรี
คุณยายท่านก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อกับแม่หลานแยกทางกันนะคุณนะ
เมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมาต่างคนต่างไปมีครอบครัว
หลานสาวไว้ให้ยายกับตาเลี้ยงสองคน
คือหลานคนโตอายุสิบสี่ปีคนที่เสียชีวิต
กับหลานคนเล็กอายุ สิบสอง ปีเป็นหลานสาวเหมือนกัน
ระยะหลังหลานคนโตมักจะตัดเพาะเป็นประจำ

บางครั้งพูดบอกว่าหนูอยากตายอยากย้ายโรงเรียน
ถามว่ายายพยายามจะช่วยหลานไหม
ยายเลยจำเป็นต้องวิ่งหาที่เรียนใหม่ให้หลาน
หลานเพิ่งมาเรียนโรงเรียนใหม่ได้เดือนธันวาคมนี้เองคุณ
แต่ไม่ทราบว่าสาเหตุที่หลานมีอาการแบบนี้คืออะไร
และสุดท้ายพาไปโรงพยาบาลหมอระบุว่าป่วยซึมเศร้าครับ

เล่าประสบการณ์จากชีวิตจริงให้ฟังค่ะ
ตอนประถมเราโดนล้อเรื่องพ่อแม่แยกทางกัน
นี่ที่เด็กโพสต์นะโดนรุมทำอนาจารย์ด้วย
ทุกวันนี้คนที่ทำยังล้อเราอยู่เลย
เขาดูมีความสุขมากที่ทำแบบนี้
เราผิดมากเลยใช่ไหมคุณผู้ชมประโยคนี้

วันนั้นเพื่อนเราอยู่ใกล้

แต่แปลกที่ไม่มีใครช่วยเราเลย
เรื่องพ่อแม่แยกทางกันมันรู้สึกแย่
ตรงที่เราโดนเอามาล้อโพสต์นี้

คุณผู้ชมฮะเป็นโพสต์ที่สะเทือนสังคมเหมือนกันนะครับ

หลานเคยกระโดดน้ำที่สระแห่งนี้มาแล้ว
แต่มีคนช่วยไว้ทันนะครับ
และหลานนะคุณมีการโพสต์ว่าอะไรรู้ไหม ค่ะ

เรามีโพสต์นี่มีโพสต์ไหมฮะประโยคนั้นน่ะ
คือเธอรอดขึ้นมามีชาวบ้านไปช่วย

กำลังจะจมลงไปอยู่แล้ว

หลังจากนั้นก็เป็นโพสต์ยาวตัดเพาะชีวิต

ก็คือคำว่าลาโลก
นี่คุณผู้ชมฮะลาโลก
แล้วเธอก็ตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตายจริงๆนะครับ สาเหตุที่ยังกับบ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเขาเขากรีดแขนกรีดนี่เรา คิดเขาสิฆ่าตัวตายฉันก็เลยพาไปหาหมอ หมอเขาก็วิจัยออกมาว่าเป็นโรคซึมเศร้า อืม อืม แล้วเรื่องการเรียนน่ะน้องในเครียดอะไร
บ่มีค่ะ น้องน้อยใจเรื่องพ่อแม่แยกทางกันใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้กับเขาก็บ่เคยบ่นกับยาย เขาก็เคยถามยายอยู่ว่ายายหักหักเขาบ่ หักเปียงยายสิบ่หักยายเลี้ยง อืม อืม
คุณผู้ชมฮะส่วนตอนนี้ต้องห่วงอีกคนนึงคือ

เด็กหญิงบีนามสมมุติอายุสิบสองปีนะครับ

เรื่องพ่อแม่แยกทางกันเป็นประจำ

ส่วนถามว่าตัวน้องบีโดนไหมโดนด้วยเหมือนกัน
แต่น้องบีพยายามฝืนพยายามอดทนไว้
คิดว่าพี่สาวจะอดทนกว่าหนู
แต่สุดท้ายพี่สาวทนไม่ไหวคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เป็นห่วงไหมคุณเป็นห่วงน้องบีเหมือนกัน

เห็นภาพแบบนี้กลัวไม่อยากให้น้องแบบตัดสินใจตามพี่
ฟังเสียงน้องสาวผู้ตายนะฮะ
ต้องดูแลจิตใจน้องบีให้ดีเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรำนะครับ

บอกว่าได้รับทราบข่าวแล้วก็ประสานไปยัง
มนวยการโรงเรียนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผู้มนวยการโรงเรียนชี้แจงมาแบบนี้ครับ
บอกว่าน้องมิวเพิ่งจะย้ายจากโรงเรียนที่จังหวัดขอนแก่น
เข้ามาเรียนอยู่ที่โรงเรียนจังหวัดบุรีรำได้แค่ประมาณเดือนเศษ
ก็คือเมื่อกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
ดังนั้นเรื่องที่ถูกเพื่อนบูลลี่ถูกเพื่อนล้อหรือกระทำอนาจารย์เนี่ย
ก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่าจากโรงเรียนเก่าหรือโรงเรียนใหม่

หลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
หากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นจริงจะมีการวางแผนแก้ไขปัญหาต่อไป
และโดยเฉพาะน้องสาวก็คือน้องบีเมื่อกี้อายุสิบสองนะครับ
ที่ตามข่าวระบุว่าโดนล้อเช่นเดียวกันกับพี่สาวก็ต้องดูแลนะครับ
สำหรับศพของน้องมิวทางครอบครัววันนี้ก็เสียใจฮะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านด้วยความโศกเศร้า
เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้นะครับ